เดี๋ยวนะพี่ติตามไปพิสูจน์กันเลยเหรอคะพี่ติ เราขอตัดภาพไปดูคุณติถามเขาหน่อยได้ไหม โอ้โหชุดเขาคือชุดนี้เหรอคะ โอ้โห เสียงมา โอ้ชุดเทพ อันนี้อันนี้กำลังสัมผัส ไม่ชา ยังไม่ชายังไม่ชาครับ ครับ
นี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่านี่ลิ้นคุณพี่เขาจะใช้ลิ้น
นี่เขากำลังสัมผัสอยู่ว่ากำลังเหมือนกับ หาเรดาร์ ถ้า ถ้าถ้าลิ้นชาก็รู้สึกจะมีเริ่มมีวะ
ตอนนี้ยัง ยังยังนะครับนี่นี่ครับ มีครับมีครับมาเริ่มมาแล้วครับ
เป็นกี่ดวงครับพี่ดวงวิญญาณ ตอนนี้มาได้สองดวงครับ สองดวงเป็นชาย
เป็นหญิงครับ อายุเท่าไหร่ครับ เป็นชายครับ อันนี้ยี่สิบห้าครับ
ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ
ครับได้ได้สามครับได้สาม เชิญครับเชิญไปอยู่ที่เชิญครับ
เชิญไปอยู่ที่เข้าไปในรถผมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่
ผู้ชายครับเที่ยวนี้ผู้ชาย เป็นอะไรตายครับ แม่ผีผู้ชาย มันจะมีหลายฮะมากเลยตอนนี้
สามสามคนเนี่ย เชิญขึ้นรถด้วย เชิญขึ้นรถด้วยนะพี่นะ ติเขาบ้าเนอะ
เอ้าพี่ติเขา เขาก็ต้องสืบให้รู้ไงว่ามันเป็นแบบลักษณะแบบไหน ติก็ว่างเนอะ
บอกเอาลิ้นไปสัมผัสแม่ตอนนี้รู้แล้วฉันก็พูดมาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
แม่ แม่ลบหลู่อะ แม่ต้องแลบลิ้นก่อนนะคุณแม่ อย่างนี้มันเหมือนบ้าหรือเปล่า
คุณดูนะ เมื่อกี้ชุดนะเห็นที่รถไหมตอนแรกพยายามนั่งสังเกตภาพรถ เขามีวิชาของเขา
ดูรถสักนิดนึงค่ะนะฮะรถเขาป้ายอะไรขนาดนั้นน่ะ
คือเขาบอกที่เอาโครน เขาบอกว่านำเอาโครนเอาหญ้ามาติดไว้ที่รถเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมคะ ศิลปะศิลปะ
ทำไมคะ เพื่อให้วิญญาณเนี่ยมาอยู่ด้วย ที่เมื่อกี้เขาสัมผัสปุ๊บมามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถนั่นน่ะ เอ้า
เขาบอกที่เอาโครนเอาย่ามาเนี่ยเพื่อให้วิญญาณไปอยู่ด้วย
แล้วการแต่งกายที่หนูสงสัยกันอะเม ว่าทำไมใส่เสื้อยืดขาดขาดกางเกงขาสั้นไม่ใส่สร้อย อ่า
แล้วก็แต่แต่สร้อยคอทองคำนี่เส้นใหญ่ๆอยู่ นะฮะสร้อยข้อมือมีอยู่ใส่ทองสิบห้าบาทนะนะ ครับผม
บาท เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาต้องใส่หน้าที่ของเขาคือเดินจับผีทะเล
จับไปไหนอะจับไปทำอะไร ไปจับผีทะเล อ๋อเมื่อกี้ก็อยู่ริมทะ
ที่ติไปด้วยคือหน้าที่ของเขาเนี่ยจะไปเดินริมชายชายชายชายหาดนะฮะปากน้ำเนี่ย
พร้อมบอกว่าจะพาไปจับผีทะเลเมื่อไปถึงริมชายหาดปุ๊บเจ้าตัวแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบแผลบแผลบแผลบแผลบ
เข้าออกเข้าออกออกบอกว่าลิ้นของเขาเนี่ยสามารถสัมผัสวิญญาณได้
แล้วก็บอกว่าที่ยืนอยู่นั้นที่เขาสัมผัสมีวิญญาณถึงสามดวง
สามคนแม่มันช่างพอเหมาะพอจะอายุเท่ากันหมดเลย
ไม่รู้ร้องไม่เป็นเหมือนกันนี่
เขาบอกเขาเปิดเพลิงธรณีกันแสงเนี่ยให้ดวงวิญญาณฟังสักนิดนึง

กางเกงเขาเหมือนหลวมอะเราก็เลยต้องพับอะ

สามสามหกหกนะแม่ สามสามสามสามหก

โอ้นี่ถ้าเป็นหวัดรับงานไม่ได้เลยนะลิ้นไม่รู้สึกเนาะ
เพราะเขาบอกลิ้นเขาจะชาเวลาที่เขาสัมผัส ไม่รู้กินผงชูรสเยอะป่ะ
ระหว่างนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเปิดธรณีกันแสง

ลองดูสักนิดนึงฮะ เขาพาไปบ้านแล้วแม่พาไปบ้าน

พี่ตินั่งไปกับเขาเหรอ ไปด้วย พี่ตินั่งไปกับเขา

ผมแย่พี่ครับผมแย่เฮ้ย
เลยรถเมย์เป็นโครนเป็นย่าสนามอะไรอย่างเงี้ย ไปฟังชาวบ้านเขาพูดกันหน่อยฮะ ยงวิญญาณเรื่องอะไรลี้ลับลี้ลับตรงบ้าน
พี่ประเสริฐเขาเอาวิญญาณเล่ร่อนมาที่เขาเรียกมา
มาปล่อยไว้ครับ ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วส่วนตัวนี่เราชาวบ้านแถวนี้นอกจากเราแล้วคนอื่นเขาเคยเจออะไรแบบนี้ ไม่มีครับ ครับ ไม่มีไม่มี